วรรค์คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอน้ำเนี่ยมันหยดติ้งติ้งติ้งหยดลงมาจากจะงอยปากช้างซึ่งเป็นรูปปั้น
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เลยพากันไปรองตักมาดื่มตักมาอุปโภคบริโภค
ไปดูซิว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงค่ะ
คุณผู้ชมดูนะเห็นไหม
ค่อยดูคือมันจะเป็นน้ำแบบค่อยหยดติ๋งลงมาจากจะงอยปากรูปปั้นช้างนะคะ

อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์

บอกตรงเพราะว่าสีของรูปปั้นด้วยนะคะ
แต่ถ้าดูด้านนี้อ่าเห็นยังชัดเลยเนี่ยแต่มันก็จะหยดลงมาแบบเนี้ย
คุณมันไม่ได้ลงมาเยอะเนอะมันไม่ได้พลวดออกมาเหมือนท่อเหมือนอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งบริเวณตรงนี้จะมีรูปปั้นทั้งหมดสี่เชือกเป็นรูปปั้นช้างสี่เชือก
แต่ที่แปลกก็คือรูปปั้นช้างด้านขวามือสุดนี่แหละ
คุณผู้ชมที่เราให้ดูกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นรูปปั้นช้างขนาดใหญ่นะคะ
แล้วก็มีโอ่งมังกรเล็กตั้งอยู่ใต้งวง ตั้งอยู่ตรงปากช้างพอดีเลยอะ
แล้วในโอ่งมีน้ำอยู่เต็มเลยคุณดูดิเห็นไหม
เต็มโอ่งเลยค่ะและน้ำนี้ไหลลงมาจากจะงอยของปากช้างนี่แหละ
คุณผู้ชมทีมงานตลอดข่าวของเราเอาลงพื้นที่สิคะ
ไปสอบถามกับชาวบ้านที่เขามาที่นี่เข้ามากราบไหว้หลวงปู่ลีภายในวัดอะนะ
ชาวบ้านก็เล่ากันว่าช้างตัวนี้ช้างเชือกนี้รูปปั้นนี้นะ
ชาวบ้านเขาจะเรียกกันว่าช้างเทวดาเนี่ยค่ะมีลักษณะพิเศษอยู่ตรงที่
จะงอยปากช้างจะยาวกว่าตัวอื่น มีสี่ตัวนะรูปปั้นนะ
แต่จะงอยตัวเนี้ยยาวกว่าตัวอื่นซึ่งช้างเทวดาเชือกนี้ตัวนี้เนี่ยแหละ
ก็จะมีน้ำเนี่ยไหลออกมาจากจะงอยปากช้างตลอดเลยยิ่งวันไหนถ้าอากาศร้อนมาก
อากาศร้อน น้ำจะยิ่งไหลยิ่งหยดลงมาไวมาก เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ?
เต็มโอ่งแบบที่เห็นน้ำในโอ่งคือหยดลงมาจากจะงอยปากหมดเลย
เป็นไปได้ไหมก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากนะคะชาวบ้านเขาก็เชื่อกันว่า
น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยเป็นน้ำจากเทวดา แล้วถ้าหากใครนำน้ำไปดื่มกินหรือบูชา อืม
จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองอันนี้ชาวบ้านเขาเล่ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
กรณีแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยที่เราไปเจอเราไม่แนะนำให้คุณผู้ชมไปดื่มนะ
จริงไม่แนะนำให้ตักน้ำในโอ่งเนี่ยค่ะไปดื่มกินไปอุปโภคบริโภค
เพราะเรายังไม่รู้เลยว่าน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยมันสะอาดมากน้อยขนาดไหน
เพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้เรื่องของความสะอาดสุขอนามัยมันต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคุณผู้ชม
เข้าใจว่าถ้าอยากจะตักไปบูชาได้ใส่ขวดกลับไปบูชาก็ว่ากันไป
เป็นเรื่องของความเชื่อแต่ไม่ต้องดื่มกินดีกว่า
ดิฉันว่าไม่ต้องเอาไปดื่มกินไม่ต้องเอาไปอาบไม่ต้องเอาไปอะไรต่าง
ไว้บูชาเฉยเพื่อความสบายใจของตัวเองก็ย้ำนะคุณผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
จริงยังไม่แน่ชัดว่าน้ำเนี่ยไหลออกมาจากไหนหรือจะมีอะไรที่แบบซึมขึ้นมาจากใต้ดินไหม
อะไรอย่างนี้อันนี้มันไม่มีใครตอบได้หรอกเพราะว่ารูปปั้นมันก็สร้างกันมานานแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ก็ฝากเตือนเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยในเรื่องของการจะเอาน้ำไปอุปโภคบริโภคมากกว่าว่าไม่ควรนะคะ
ก็เป็นเรื่องเตือนกัน ครับผมไปอีกที่